ต่อกันที่เรื่องราวดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหลายคนบอกเอ๊ะไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่
แต่พอมาคิดดีนะคะเขาบอกเลยว่า
หมาของคุณเนี่ยมันไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนค่ะ
อย่างลิวอาจารยาตอนนี้กำลังโดนโลกโซเชียลถล่มเละอยู่นั่นเองนะคะ
นี่แหละเป็นประเด็นดราม่าย่อมขึ้นมานะ
หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งสาวหลิวอาจารยาโพสต์ภาพค่ะ
พาน้องหมาตัวโปรดเข้าไปเดินเลือกซื้อของในร้านสะดวกซื้อยอดนิยมค่ะคุณ
หลังจากปรากฏภาพออกไปกระแสจากชาวเน็ตมาถล่มตัวเธออยู่เยอะเลยทีเดียวนะคะ
จากทางร้านเขาก็มีป้ายบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามพาสุนัขเข้าไป
ปกติคุณเห็นไหมเจ้าที่เขาจะนอนเฝ้าอยู่หน้าประตู

ที่สี่ขาเขาจะนั่งอยู่ด้านหน้าไม่เข้าไป
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าทั้งหลายเวลาเข้าไปช้อปปิ้ง
กรุณาอย่านำน้องหมาของตัวเองเข้าไปด้วย
เพราะว่าในนั้นเนี่ยขายอาหารหลายอย่างมันจะอาจจะเกิดความไม่สะอาดได้นะคะ
ด้านนักร้องสาวค่ะหลังจากเกิดกระแสก็รีบโพสต์ขอโทษนะคะ

ใจความว่าหลิวต้องขอโทษจริงนะคะอย่างแรกเธอยอมรับว่าเธอผิดค่ะ
ที่ผิดกฎนำน้องหมาเข้าไปในสถานที่ที่ห้ามนำเข้าไป
อย่างที่สองเธอขอโทษทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ตักเตือน

อันนี้เธอเองก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเช่นกัน
แล้วก็ได้เขียนขอโทษพนักงานร้านที่ทำให้ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ซึ่งก็เธอกำลังช่วยดำเนินการในเรื่องนี้ด้วย
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยว่ายอมรับผิดจากใจจริงค่ะ
โดยหลังจากนั้นนะคะฝากชาวเน็ตเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นหลายเสียงเลย
บางคนก็ชื่นชมที่หลิวเองก็ออกมายอมรับผิดแล้ว
แต่ก็ยังมีคนว่ามองว่าบางครั้งการขอโทษครั้งนี้

คือหลายคนมองว่าไม่ได้แค่ว่าหลิวขอโทษแล้วมันจบ

เขาจะต้องรับผิดชอบยังไงกับในกรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
เพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างสำหรับลูกค้าในเคสต่อๆไปนั่นเองค่ะ อืมนะคะ